เพราะว่ามีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ซัดรถกระบะที่กำลังขับเข้าหมู่บ้าน
บอกว่าเคราะห์ดีที่คนขับออกมาจากรถได้ทัน
คุณผู้ชมรอดชีวิตมาได้นะฮะ

อ่าเดี๋ยวพาไปดูครับพาไปดู อันนั้นคือรถทีมงานนะครับ รถทีมงานที่จะมาดูต้นน้ำ อันนี้คือบนยอดเขาพระโตนะครับ แรงมาก

ก่อนหน้านี้นะคุณรถกระบะของเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ
รถกระบะของเขามาอยู่เรียบเคียง

แต่พอเขาออกจากรถมาได้เพราะเห็นว่าฝ่าไปไม่ได้แล้วฮะ
หลังจากนั้นน้ำป่าก็ซัดรถกระบะของเขาไหลไปติดอยู่ตรงนั้น

เขาบอกโอ้โหโชคดีที่ผมตัดสินใจนะออกมาจากรถก่อนนะครับ
งั้นผมไหลไปตามนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าน้ำมันจะซัด

ก็คือพี่ธนวัฒน์กลิ่นเกษรนะฮะเป็นวิทยากรอิสระนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่
บ้านทับขอนตำบลปากทรงอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเขาเองกับเพื่อนรวมสามคน
กำลังขับรถกระบะไปพบลูกค้าในหมู่บ้าน

สีมันเป็นแบบนี้แดงเหลืองแบบนี้นะ

ตอนนั้นมันค่อยไหลมาท่วมจริงนะคุณ
แต่ภายในหนึ่งนาทีกระแสน้ำไหลแรงฮะ
น้ำเนี่ยแดงฉานเลยแล้วก็ท่วมสูงนะฮะ
แล้วก็ปะทะกับด้านหน้ารถของเขาไปต่อไม่ได้แล้ว
คนตัดสินใจลงจากรถมาอยู่บนที่สูงข้างทางก่อน
และหลังจากนั้นกระแสน้ำซัดรถของเขาไหลไปตามน้ำนะฮะ
นี่คุณไหลไปเป็นสิบสิบเมตรนะฮะ
แล้วก็ไปหยุดก่อนถึงร่องข้างทางเพียงเล็กน้อยนะครับ
เจ้าของคลิปกับเพื่อนต้องรออะไรรู้ไหมคุณ
รอน้ำมันลด รออยู่นานสองชั่วโมง
ขณะที่รอก็ลุ้นไปด้วยว่ารถของเขา
จะถูกซัดถูกพัดไปที่อื่นอีกหรือเปล่า

ก็มีการประสานรถยกมายกรถกระบะไปซ่อมที่อู่
เพราะว่าน้ำท่วมตัวเครื่องได้รับความเสียหายนะครับ
เขาบอกว่าเคราะห์ดีที่ทุกคนบนรถ
ออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายนะคุณนะ